มาส่องตัวเลขทะเบียนรถป้ายแดงแจงแวงแจงแวงกันดีกว่า
บอกเลยนะคะอันนี้มันเป็นรางวัลของคนเก่งคนขยันคนทำมาหากิน
ทำงานมาในวงการบันเทิงตั้งนานแล้วอ้าวก็ซื้อของขวัญให้ตัวเองซะหน่อย
มันจะเป็นอะไรไป เออนะคะ ชุดเขาเนอะ
ซึ่งคนเก่งที่ที่ฉันว่าก็คือลูกทุ่งสาวแดนสตอร์คุณออฟดอกฟ้าอาสยาม
เจ้าของเพลงอกฮักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัว
เออนะคะเมื่อวานนี้ได้เลิกงามยามดีไปออกรถใหม่ป้ายแดงแบบปัง
อยากจะให้ดูชุดซะก่อนแหมนะคะ
แรงฤทธิ์ มันชุดสีแดงแรงฤทธิ์สวยหรูดูแพงมากเลยค่ะ
โดยรถคันนี้นะคะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากการขายของออนไลน์
เขาขายเพียงแค่สองเดือนเท่านั้น ไม่ธรรมดา
ออกรถใหม่ป้ายแดงจวดมาเลยคุณผู้ชมค่ะสุดยอดจริง
อันนี้นับว่าเป็นสาวเก่งอีกคนนึงของวงการ
โดยรถคันนี้นะคะคุณอ๊อฟเนี่ยเธอบอกว่าตั้งใจเอาไว้ใช้ในสวน
อะไรอะก็ขนปุ๋ยไงพี่ขนทุเรียนไงพี่
กระบะเนาะมันลุยไปสร้างเงินต่อทั้งนั้นและสิ่งที่เราโฟกัสนั่นก็คือเลขทะเบียนคุณผู้ชมค่ะ
ง่ายเลยมาเดี๋ยวโฟกัสกันกไก่สามห้าหนึ่งห้าสุราธานี
เยอะมาประมาณ สามพัน ล้านงวดแล้วเนี่ย หมื่น ห้า แล้วเนี่ย เออสามห้าหนึ่ง ห้า เออ
แฟนเพลงนะรวมถึงเพื่อนๆพี่น้องนะคะ ก็เข้าต่างมาชื่นชมแล้วก็ยินดีกันเพียบเลยคุณผู้ชมค่ะ
อย่างว่านะสาวสวยสาวเก่งคนนี้ ร้องเพลงก็ร้องขายของออนไลน์ด้วยได้รถใหม่ป้ายแดง ค่ะ
รถสายลุยผ่านไปรถหรูมีให้ดูบ้างไหมคุณ
มันจะมีรถหรูอ่าอันนี้เราก็มีเหมือนกันนะคะส่วนรถหรูคันนี้บอกเลยว่ารางวัลของคนเก่งคู่น้องพีพี
แบบว่าสิบล้าน up up อะ ตาโตกันไปเลย คือฉันนึกภาพว่าพีพีเปิดประตูแล้วก้าวขาลงมาคือเหมาะกับพีพีจริงๆ คันนี้มัน
ยอดมากบอกเลยว่าทั้งยี่ห้อทั้งราคาวุ้ยแพงแบบขนลุก จับ ต้องลำบากทีเดียวนะคะ แต่ด้วยความทุ่มเทไงในการทำงาน จนเป็นที่ชื่น ชอบของ เอฟ ซี ทำให้น้องพีพีเนี่ยได้ลูกชายคันใหม่เข้าบ้านอีกหนึ่งคัน เลิศเหมือนกันนะคะเป็นแบรนด์หรูจริงๆ ใช่ ยังไง พูดมา เออเออ มา สวยจังเลย อะ อืม
วันไปรับรถคุณผู้ชมค่ะดูนิดนึงคุณพ่อคุณแม่น้องพีพีเนี่ยเขาดูเลิกษ์งามยามดีแบบ เรียบร้อยถอย้ มาเมื่อวันก่อนจากโชว์รูมรถสวย ป้ายแดง ทะเบียนก็ปังอีก โอ เมื่อวัน เสาร์ เลยเนาะ
แฟนคลับน้องพีพีรู้เลยนะคะว่าแอบตามเลขกันดิฉันกำลังจะบอกจ้ะและเลขที่ได้ก็คือ๐๙๖๒
จับตาดูดีๆ งวดนี้ เอฟ ซี อาจจะมีเฮก็ได้ พร้อมเฮกันหรือยังจ๊ะด้อมน้องพีพีอุ้ยเลขสวย ขนาดนี้ ไม่ จัดไม่ซื้อมันมันเสียดายนะ เออเออค่ะ
เพราะว่าแฟนคลับน้องก็บอกว่าช่วยนำเสนอข่าวนี้หน่อย